ไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์กันหน่อยเมื่อวานเราเล่าไปนะคะที่มีสามีเนี่ยโทรไปแจ้งตำรวจร้องไห้เลยบอกช่วยด้วย
ภรรยาผมถูกฆ่าตายน่าจะเป็นคนที่จะมาขอเช่าพระพุทธรูปเพราะสภาพภรรยาเนี่ยหัวแตกแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ใกล้ๆศพแต่ว่ามีสายไฟรัดคออยู่ด้วย
แต่ตำรวจเขาบอกพฤติกรรมดูมีพิรุธหลายอย่างเค้นไปเค้นมาสุดท้ายสารภาพ บอกว่าเขาเป็นคนทำร้ายเมียเองแต่ยังเป็นการให้การภาคเศษนะคะยังไม่ได้พูดอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นคนฆ่าเมีย ค่ะ
ทีนี้ประเด็นตอนแรกบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องของการขายที่ดินแล้วก็แบ่งทรัพย์สินเรื่องการขายเนี่ยไม่ลงตัวแต่ทีนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากฝั่งครอบครัวของคนตายนะคะว่ามันน่าจะเป็นประเด็นชู้สาวมากกว่าเพราะรู้มาว่าตัวสามีที่ก่อเหตุเนี่ยไปแอบมีกิ๊กอยู่อีกจังหวัดนึง
ค่ะ เบื้องต้นนะคะ ครอบครัวเนี่ยนำศพของผู้ตายก็คือนางสมปองไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพันลานในอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ส่วนตัวนายสำรวยเนี่ยตำรวจเขาคุมตัวเอาไว้แล้ว เพราะว่าต้องคุมสอบเข้มงวดอยู่เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ สภาพศพตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะคะ ก็คือนางสมปองเนี่ยนอนเสียชีวิต สภาพนอนหงายปลายเท้าอยู่ตรงทางขึ้นบันได มีบาดแผลที่หางคิ้วซ้ายถูกของแข็งตี และที่ลำคอมีสายไฟสีขาวมัดอยู่ ใกล้ๆกันมีพระพุทธรูปขนาดหน้าตักประมาณเก้านิ้วหนึ่งองค์อยู่ข้างศีร

เราส่งคุณจิรายุทธบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่บ้านเกิดเหตุนะคะซึ่งตำรวจเนี่ยล็อกบ้านมิดชิดเลยแล้วก็ไม่ให้ญาติเข้าไปในบ้านด้วยเพราะอย่างที่บอกว่านายสำรวยเนี่ยให้การภาคเศษไม่ได้รับสารภาพแบบตลอดทุกข้อกล่าวหาขนาดนั้นทีมข่าวเราเลยไปเจอหลานหลานของผู้ตายแล้วก็ผู้ก่อเหตุนะคะเธอบอกว่าเธออาศัยอยู่กับตายายมายี่สิบกว่าปีแล้ว ไม่เคย

แล้วแม่เขาก็เลยแบบรับไม่ได้ ฝั่งคนนู้นเขาก็ชอบแบบโทรแบบ โทรแบบมากวน มาเย้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้นเหตุคือว่าเขาอยากไปอยู่ที่นู่นเลยเขา ยัง แบบเขาไม่อยากอยู่กับแม่แล้วเท่าที่หนูอยู่เวลา เขาจะทะเลาะกันเขาก็แค่เถียงกันพี่
ฝ่ายชายเนี่ยจะขอแยกทางกับภรรยาแต่ว่าภรรยาไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันส่วนประเด็นเรื่องแบ่งเงินขายที่ดิน
ไม่ลงตัวอะไรเนี่ยเธอบอกเธอไม่แน่ใจนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ฝ่ายของภรรยาก็บอกว่า

ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

บอกว่าบอกว่าบอกว่าเป็นคนใจดำ

การคำพูดเขานะกับลูกกับเมีย

ทำใจซะเราก็แนะนำอาเขาอย่างนั้น
อาเขาก็ยังตัดใจไม่ได้เข้าใจไหมตอนนี้เขาก็ไปมาเขาก็พูดกันดี
เราก็เคยว่าเข้าไปดูอาผู้หญิงอะนะเขาก็ดูกันดี
แต่ตอนเบื้องหลังเราไม่รู้ว่าเขาลบกันยังไงหนักเข้าเรื่อยใช่ไหม
เขาไม่ขอแบ่งเขาให้อาผู้หญิงแล้วหมดเลยเขาว่างั้น
ตอนนี้คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกสาวค่ะคนก่อเหตุก็เป็นพ่อ
คนตายก็เป็นแม่เธอบอกเธอไม่รู้จะทำยังไงจริงทำตัวไม่ถูกอะนะคะ
แต่พ่อก็คือพ่อเธอบอกเธอตัดไม่ขาดหรอก
ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จงานศพของแม่แล้วเนี่ยก็จะไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำด้วย
รู้ค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่ของนี่กิ๊ก เขาก็ว่ามา ก่อนหน้านั้นเคยทะเลาะกันไหม มีก็ขัดข้อปกติ นานก็ ขัดใจกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่กันอย่างเงี้ย ไม่มี
เถียงกัน ก็มีอะ ก็โกรธ เหมือนกัน
ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจโทวัญชัยวัฒนพงศ์
รองผู้กำกับสอบสวนสพชุมแสงบอกว่าอย่างที่บอกว่านายสำรวยเนี่ย
การภาคเศษค่ะคือยอมรับว่าเป็นคนเอาพระพุทธรูปตีศีรษะของภรรยาผู้ตายจริง
แต่เขาให้การบอกว่าตีไปเบาเท่านั้นเองไม่น่าจะถึงตาย
แต่แหมแล้วสายไฟที่มันรัดคออยู่นี่มาจากไหน
มันเลื้อยมารัดคอภรรยาเองหรือเปล่าอันนี้ตำรวจเขาก็บอกว่า
มันก็ยังมีอะไรสักอย่างที่มันยังแปลกแปลกอยู่อะเบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนนะคะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดออกมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาตายเพราะอะไร อืมค่ะ